ไปดูเรื่องของโจรสาวท้วมมือวัย
โอ้โหฉกเงินในกระเป๋านะครับของผู้เสียหาย

แล้วก็เอาเงินในกระเป๋าของผู้เสียหาย
ไปจ่ายซื้อของในร้านแห่งนั้นซะด้วย
เงินตัวเองเหรอ ไม่ใช่ เจ็บไหมล่ะนะ
ไปดูภาพเหตุการณ์นี้หน่อยฮะ
ต้องดูดีนะครับคนนี้นะครับ
สาวร่างทวมอายุประมาณสี่สิบปี
เธอก็ทำทีทำท่าเลือกซื้อสินค้า
ภายในร้านจานสองบาทอันนี้ชื่อร้านเขานะ

หลังจากนั้นได้คว้าไปแล้วนะครับ
กระเป๋าถือของนางสาวจันทิพย์อาบสุวรรณ
ซึ่งนางสาวจันทิพย์มากับเพื่อนสาว

แล้วก็ได้ลืมกระเป๋าไว้ในร้าน
หลังจากนั้นผู้ก่อเหตุทำเนียนครับ

ก็เอากระเป๋าใบที่เพิ่งไปหยิบฉวยมาได้นั่นแหละ
เปิดกระเป๋าดูอ้าวมีเงินนี่นะ

ได้เดินทางมาแจ้งความกับตำรวจสพเสม็ดนะครับ

เดินทางมาจากอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี

นึกขึ้นได้ว่าลืมกระเป๋าเงินวางไว้

ได้ติดต่อร้านเพื่อขอดูกล้องวงจรปิด

และเงินสดอยู่ถึงประมาณหนึ่งหมื่นบาทนะ
รวมถึงตัวจำนำทองอีกสองใบ

อยากให้คนร้ายเอาเงินมาคืนหน่อย
จะไม่เอาเรื่องจะไม่ติดใจเอาความ

มีความทุกข์ใจมีความเดือดร้อนจริง

มาใช้ในการต่อยอดธุรกิจของเธอ